เผือกใช่ไหมเจองูเห่าเผือกบ้างเนี่ย

นายจักรพงศ์อุดคะวาปีนะครับหลานชายเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
นั่งกินข้าวร่วมวงกับน้าสาวกับยายอยู่หลังบ้านนะฮะ
เนี่ยครับงูตัวนี้เขาบอกมันเป็นงูเห่าเผือกนะเดี๋ยวดูตอนไม่ส่องไฟเนี่ยนะครับ
มันเลื้อยมาจากห้องของยายแล้วก็ผ่านมากลางวงกินข้าว
ทุกคนตกใจวิ่งหนีกันหมดเลยนะฮะ
จากนั้นก็เห็นงูเลื้อยไปใต้ตู้เสื้อผ้าแบบนี้
จึงรีบแจ้งกู้ภัยนะครับบอกจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้หน่อยนะครับ
ส่วนคนรักตัวเลขก็ไม่พลาดนะฮะเมื่อกี้อ่านไปแล้วนะครับ
เขาก็จะเอาบ้านเลขที่เนี่ยไป หาโชคหาลาบกันแหละในงวดนี้นะฮะ
นี่นี่ฮะงูเห่าเผือกครับ
ครับ สระบุรีก็มีงูเหมือนกันฮะแต่ว่ารอบนี้เป็นเหลือมฮะ
เหลือมยักษ์สามเมตรแล้วไปเขมือบไก่และไก่ตัวโปรด
เจ้าของบ้านด้วยเขาชื่อว่าขุนเดชเขมือบยังเขมือบเรียบร้อยแล้ว
มันไม่หนีเหรอมัน จำนวนโดยหลักฐาน เออ
เพราะหลังจากกินไปอิ่มแปร่แน่นิ่งเลย
ผมสงสัยพี่ต้นอะไรฮะทำไมงูเหลือมเนี่ยมันไม่เข้าไปกินตัวโปรด

สัญชาติยานไฮโซอยากกินของดีสุด
รอบนี้เนี่ยงูเหลือมขออภัย
งูหลามยาวประมาณสักสามเมตร
บุกบ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับเก้าสิบห้า อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดสระบุรีเป็นบ้านของพี่กฎฮะ
พี่กฎประเสริฐเจ้าของบ้านบอกกลางดึกอะคืนวันเสาร์ต่อเช้าอาทิตย์
ได้ยินเสียงไก่มันร้องตลอดเวลาสิบกว่านาที
แล้วมันก็เงียบไปจากนั้นมาตื่นมาตอนเช้า
โอ้โหโดยหลักฐานเลยคาปากอยู่อะ
มันไม่ยอมหนีเพราะว่ามันอิ่มแปร่อิ่มแป้แล้วก็ไม่รู้จะหนีไปไหน
จนกระทั่งต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตามจับครับ
เลี้ยงไก่ชนไว้ สามสิบ ตัว ตัวที่มันกินเนี่ยเด็ดสุด
เด็ดแปลว่าอะไรตีไม่เคยแพ้ใคร
เขาชื่อว่าขุนเดชแล้วไอ้นี่คุณนัทพงศ์รู้ได้ไง
ตอบไม่ได้เหมือนกันมันเหมือนมันมีสัญชาติยาน
ตัวไหนเจ๋งสุดมันก็โซยตัวนั้นไป
และแล้วพอมันกินไปมันก็ไปไหนไม่ได้ฮะ
พออยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็มา
พอเจ้าหน้าที่มามันก็คืนของกลางคลายออกมานะฮะ
แล้วไก่เป็นไงตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็จับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ห้ามโกรธกันนะ คืนให้แล้ว คืนออกมาให้แล้วนี่ไงห้ามโกรธกัน อะไรนะทำไมฮะ
คืนนี้อยากจะฟาดหัวสักทีหนึ่งแต่ไม่ได้นะ